มองทั้งชุดแน่นอนว่าหลายคนอยากใส่ชุดนี้ตามกันเพียบเลยนะ

ที่จับไปเลยสิคะคุณค่ะ
อยากใส่ก็ได้ใส่ของจริงจ้ะแม่จ๋า

บ้านเหรอ มันเหมือนน้องใหม่จริง

สีเหลืองไหมแซวเล่นแซวเล่นหยอกหยอก

เส้นสายลายชุดเขาก็เป๊ะอยู่นะ ตรงที่พาด ก็เป๊ะนะ

ไม่ใช่แค่สอง สาม สี่ ห้าแล้วจะใส่ได้นะคะ

เขาตัดต่อไงแม่ ตัดต่อเออ

แล้วก็ตัดเป็นชุดแบบน้องใหม่นี่แหละดูซะก่อน

และภาพนี้นะคะถูกปล่อยลงโซเชียลก็คือ

พร้อมตั้งคำถามแท็กไปถึงเต๋อฉันทวิทย์ด้วยนะ
ดังใครคือดาวิกาตัวจริง

เพื่อนแท้แค่ไหนจริงใจเต็มสิบเลยจ้า
แต่ใหม่ดาวิกาตัวจริงเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ

ต้องยกให้ปิงปองหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวนั้นพิมพ์ชัดเลยนะ
อารมณ์ต่อสู้แบบไม่ไหวจริง ยอมแล้วจ้า
แล้วก็ความภูมิใจของชีปิงปองทำให้ตอบกลับสาวใหม่ไปแบบผู้ชนะว่า
ก็ให้รู้นะว่างานนี้มันของใคร
งานนี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มกับที่ถีบจักรมากจริงนะคะ
ก็เป็นที่ฮือฮามากเลยในโซเชียลแล้วก็กระแสดีเวอร์ด้วยนะจ๊ะ

คู่แข่งคนสำคัญของใหม่เดวิกาโฮเน่ก็คือปิงปองธงชัยนั่นเอง ค่ะ
กล้ามาบัฟกับปิงปองเลยเออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะดูรูปสวยงามไปแล้ว
มาดูดีกว่านะคะ cowgirl กันบ้างดีกว่า
Cowgirl น้องใหม่เหรอ โอ้โห น้องใหม่ แบบว่าหุ่นสับมากนั่นนะสิ
บิกินี่ลายแม่วัวเหรอ
ใหม่มาในลุค cowgirl ค่ะ เรียกว่าทำเอาแบบว่าไฟลุกท่วมหาดทรายเลยท่วมอินสตาแกรมไปเลย
กับบิกินี่ทูพิษตัวจิ๋วพร้อมกับพร็อปหมวกคาวบอย
ที่น่าโฟกัสเป็นที่สุดก็คือชุดคุณผู้ชมค่ะดูชุดซะก่อนค่ะ
ส่วนชิ้นล่างนั้นแม้จะมีผ้าลูกไม้สีดำผูกไว้ค่ะ
ลงมาสิคะเป็นยังไงมันมีแบบว่าลุ้นนะให้เห็นนะ

คาวบอยคนนี้ค่ะเขาก็โชว์หนังแท้กันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

งานนี้แฟนคลับเพื่อนดาราก็เข้ามาเม้นกรี๊ดการ์ดเลยนะ
ว่าโอ้โห ไฟลุกแล้วค่ะกับลุคนี้ของสาวใหม่

เป็นแรงบันดาลใจมากเลยว่าเราจะทำอย่างนี้ได้บ้างไหมคะ
คือผ้าคาดเอวของน้องใหม่มันเหมือนผ้าคาดผม
ของดิฉันมีอันนึงเหมือนมากเลยคือเอวน้องเล็กมากไง

เพราะว่าเขาจะเป็นคาวเกิล

หยอกหยอกน่ารัก เดี๋ยวรอดูรอดู